รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่คลิกเข้ามาฟังกันนะคะ
ติดตามกันทุกอาทิตย์เลยรักยังไงที่เราจะใช้หัวใช้ใจไปพร้อมๆกัน
จริงไม่ถึงขนาดนั้นแค่เป็นคนที่ฟังมาเยอะ
เวลาที่มีใครมีเรื่องราวอ่อนแอโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะหัวใจ
ก็มักจะเล่าสู่กันฟังและวิธีคิดเหล่านี้
ก็ได้มาจากการที่ทำให้ชีวิตแต่ละคนต้องรอดรอดรอด
ทำตามวิธีเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าคนที่เรารัก
แล้วเขารักเราน้อยเหลือเกินจะกลับมาแต่อย่างน้อย
เราจะไม่สูญเสียคุณค่าของตัวเองค่ะ
หลายคนมักใช้คำว่าเราถูกทิ้งเราถูกเท
กลายเป็นว่าเราคือผู้ที่น่าสงสารเราคือคนที่ด้อยค่าตัวเอง
จริงๆแล้วคนบางคนเนี่ยยิ่งเทเราไปเร็วเท่าไหร่
ความสุขยิ่งมาไวเท่านั้นนะคะ
วันนี้มีคำถามหนึ่งที่ส่งมา ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงมาก
แต่เป็นคำถามน่ารักน่ารักที่เอาไว้ใช้ถามตัวเอง
เวลาที่เราเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกเอาละสิเริ่มมีผลต่อใจ
จะรักเขายังไงที่ไม่สูญเสียความเป็นตัวของเราเอง
คุณแอน สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูติดตามฟังพี่อ้อยมานานแล้ว
ฟังรายการเกือบทุกตอนเลยนะคะ ทุกคำแนะนำของพี่อ้อยสุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะก็ไม่ขนาดนั้นทำให้คนที่กำลังมืดบอดมองเห็นทางออก
วันนี้หนูมาขอคำปรึกษาถึงเรื่องราวของตัวเองบ้าง
ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างความรู้สึกที่อยากจะรัก
กับโลกส่วนตัวที่หนูรู้สึกชินกับโลกใบเดิมๆไปแล้ว
แม้ว่างานของเราจะเป็นงานที่ต้องเจอพบปะผู้คนนะคะ
แต่ในบางช่วงจังหวะของชีวิตเราอยากอยู่ชอบอยู่คนเดียว
สื่อสารกับตัวเอง อยากเลือกทำสิ่งนั้นเลือกทำสิ่งนี้ด้วยตัวเอง
รู้สึกเลยว่าฉันไม่อยากอยู่ท่ามกลางสังคมแต่ทำงานได้ไหมทำงานได้
ห้องของตัวเองบ้านของตัวเองนะคะ
ส่วนตัวค่อนข้างสูงมีความสุขกับการอยู่คนเดียวเห็นไหม
ชอบคิดอะไรเรื่อยเปื่อยคนเดียว ดูเหมือนจะขี้อาย มีเพื่อนน้อย อ่อนไหวง่าย
ชอบคิดอะไรแบบถี่ถ้วน เป็นคนพูดน้อย ไม่ชอบพูดเรื่องที่ไร้สาระ
อะอันนี้เราอาจจะมองโลกแง่ร้ายไปนิดนึงค่ะแอนจ๋า
เรื่องทุกเรื่องบนโลกนี้ มันไม่จำเป็นต้องมีสาระเสมอ
ความบันเทิงในบางเรื่องคือสาระประเภทหนึ่งเหมือนกันนะคะ
น้องบอกว่ามองเผินๆอาจจะดูเหมือนเป็นคนขี้อายไม่กล้าพูด
ทุกคนมองว่าเราก้าวร้าวจริงแล้วแค่เบื่อคนค่ะ
ตัวหนูเองใช้ชีวิตทำงานไปอย่างปกติไม่สูงสิงกับใคร
รับผิดชอบงานอย่างสุดความสามารถถึงเวลาเลิกงานปั๊บกลับบ้านเลย
วันหยุดดูหนังดูซีรีส์พบปะเพื่อนๆบ้างในบางครั้ง
ชีวิตก็ดูมีความสุขดีนะคะ จนมาวันหนึ่งค่ะ
เจอพี่ในที่ทำงานเป็นผู้ชายหน้าตาดีรูปร่างดี
ทำงานเก่งคอยช่วยเหลือหนูทุกอย่างตอนแรกก็ดูปกติ
เหมือนเขาไม่คิดอะไรคิดแค่ว่าเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ร่วมงานกัน
แต่พอทำงานและช่วยเหลือกันมามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ตัวฝ่ายชายเองเขาเริ่มเหมือนไม่เหมือนเดิมอะค่ะพี่
เขาตามติดหนูมากขึ้นเรียกได้ว่าเดินเกมรุกหนูอย่างหนัก
ตอนแรกหนูคิดว่าหนูคิดไปเอง แต่เขาพยายามทำให้เห็นว่าเขาสนใจหนู
เอาเข้ากล่องมาตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานทุกวัน
ไลน์ถามว่าเลิกงานแล้วไปไหนต่อตอนแรกหนูก็ไม่ค่อยตอบ
พอมาช่วงหลังๆก็เริ่มใจอ่อนเพราะเห็นว่าเขาตื้อหนักมาก
ทำให้คนที่เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอย่างหนูเนี่ย
กำลังคุ้นชินกับสิ่งใหม่ๆ เขาติดตามหนูทุกย่างก้าว
ไม่ว่าหนูจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเขาจะรู้หมดราวกับว่า
ตัวพี่เขาติดกล้องวงจรปิดไว้ที่ตัวหนูโอ้น่ากลัวเหมือนกันนะคะลูก
บางครั้งหนูก็อยากจะห่างจากเขาแต่หนูทำไม่ได้เพราะ
หนูชอบพี่เขาไปแล้วค่ะหนูตกหลุมรักเขาไปเต็มๆ
ไม่ว่าเขาจะชวนไปไหนทำอะไรหนูไม่สามารถปฏิเสธได้
ทั้งๆที่หนูอยากอยู่คนเดียวหนูต้องฝืนมากๆเลยค่ะ
วงจรชีวิตเก่าๆของหนูกำลังหายไปทั้งๆที่หนูเสพติด
และหนูเป็นแบบนั้นมาทั้งชีวิตตอนนี้หนูแคร์ผู้ชายคนนี้
หลงลืมความสุขของตัวเองไป พี่อ้อยคะ หนูควรทำยังไงดี
มันทำให้หนูมีความสุข แต่การที่หนูมีความรัก มันก็ทำให้หนูมีความสุขเช่นกัน
หนูไม่อยากสูญเสียความเป็นส่วนตัวและไม่อยากสูญเสียผู้ชายคนนี้ไปเหมือนกันค่ะ
หนูควรทำยังไงดีคะ ตอนนี้ในใจหนูสับสนวุ่นวาย
ตื่นเช้ามาพร้อมกับความขัดแย้งในทุกๆวัน
รบกวนช่วยคำแนะนำหนูด้วยนะคะพี่อ้อยคะ ยินดีมากค่ะน้องแอนจ๋า น้องแอน
แต่อันหนึ่งที่พี่อ้อยจะบอกคือชีวิตของคน
ไม่มีอะไรเสมอไปนะคะหรือต้องเป็นแบบนั้นตลอดไป
บางคนนะพี่อ้อยเห็นปาร์ตี้ขี้เหล้าค่ะใช้ชีวิตกลางคืนมาค่อนชีวิต
อยู่มาวันหนึ่งกลายเป็นคนที่กลับบ้านเร็ว
เบื่อแสงสีกลางคืนอยากอยู่เงียบๆวัยหนึ่ง
ความสุขของเราคือความสนุกแต่พอมาถึงอีกวัยหนึ่ง
ความสุขของเรากลายเป็นความสงบก็มีให้เห็นเยอะแยะ
บางคนค่ะตอนโสดๆไม่เห็นค่อยดูแลตัวเองเลยแต่งตัวยังไงก็ได้
ทำผมอะไรก็ได้พอมีแฟนเท่านั้นแหละค่ะกว่าจะออกจากบ้านที
นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ดี สารพัดจะต้องใส่ใจในตัวเอง
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงเคยได้ยินในเพลงใช่ไหมคะ
อันนี้มันก็เป็นการมีความรักแล้วมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลง
บางทีพี่อ้อยอาจจะใช้คำนี้แล้วแล้วเดี๋ยวหนูจะรู้สึกแบบเฮ้ยหนูไม่อยากเปลี่ยนตัวเอง
เอาเป็นว่าการมีความรักทำให้เรารู้จักตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งละกัน
ชื่อว่าครั้งหนึ่งในความทรงจำทำไปได้ยังไง
ก็รวบรวมเอาเรื่องของผู้คนนะคะที่ความรักทำให้เขาเปลี่ยนไป
เอามาเล่ารวมกันในเรื่องสนุกมากนะ
ตอนไม่มีใครบางคนชอบปล่อยหน้าสด

ต้องบอกตัวเองเสมอว่าฉันไม่ใช่ยาย่านะ
อย่าปล่อยหน้าสดแต้มนั่นนิดนี่หน่อย
ทำให้เราค่อยๆรู้สึกดีกับตัวเองที่ได้ยืนข้างๆเธอ
สิ่งที่แอนเป็นก็เลยไม่ใช่สิ่งผิดปกติแต่อย่างใด
แอนเชื่อไหมคะบางคนนะน้ำหงน้ำหอมไม่เคยใช้นะ
พอมีแฟนปั๊บโหยังกระตกบ่อน้ำหอม
ซึ่งอันนั้นก็ดูเยอะไปเพราะแค่รู้สึกว่า
ฉันอยากให้เธอถูกใจฉันทุกมิติของความเป็นฉัน

สิ่งที่แอนเป็นไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
พี่ว่าน้องสะกดจิตตัวเองมากไปหน่อย
จริงๆไม่ใช่นะคะมันเป็นแค่รสนิยมส่วนตัวในบางเวลา
บางทีเราขี้เกียจเรียนรู้ผู้คน

อยากอยู่ในโมเมนต์แบบอยากทำอะไรก็ทำ

แบบไม่ต้องรู้สึกผิดกับอะไรหรือผิดกับใครด้วยซ้ำ

แต่พอมีใครสักคนที่เราเริ่มเปิดรับเข้ามาในโลกของเรา
ก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนที่ความสุขของฉัน

ความสุขที่ได้เห็นเธอมีความสุข

น้องไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวตนอะไรทั้งนั้น

และน้องกว่าที่เราจะเจอคนคนหนึ่ง

ต้องเจอคนที่น่ารักมากพอด้วยนะ
บางคนค่ะชอบนอนคนเดียว

แต่พอแต่งงานพอมีเธออยู่ใกล้ๆเอาละสิ ตอนนอนเริ่มอยากกอดคนจริงๆไม่ใช่กอดหมอนข้างขยับตัวก็รู้สึกตัวนะคะหลับเหมือนไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่แต่มันก็อบอุ่นหัว
ดี แค่อย่างเดียววันที่แอนต้องการจะเข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัว
ต้องสื่อสารกับเขาเช่น วันนี้เนี่ยเอ้ยขอไปช้อปปิ้งหน่อย
นะเดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งสักสองชั่วโมงเฮ้ยไม่ต้องไปไม่ต้อง
ไปไม่ต้องไม่เป็นไรเกรงใจเราเป็นคนเลือกของนานอะก็บอกเขา
ได้ แล้วเดี๋ยวหลังช้อปปิ้งค่อยมาเจอกันกินข้าวกันนะเหมือน
กันวันนี้เดี๋ยวขอไปออกกำลังกายสักชั่วโมงนะเดี๋ยวจะ
กันหลังออกกำลังกายนะจ๊ะตอนเหงื่อเปียกๆไม่ค่อยอยากให้
ใครเห็นก็ได้นะใช้ชีวิตของเราไปพร้อมๆกับการมีเธออะค่ะ
ตัวเขาเองก็เช่นกัน เวลาในบางวันของเขาอาจจะอยากมีโลก
ของเขาเราก็ต้องเข้าใจ รักกันควรมีทั้งสามโลกค่ะโลกส่วนฉันโลกส่วน
เคยมีแต่โลกส่วนตัว คราวนี้พอมีแฟนปั๊บก็อยากให้โลกส่วน
ตัวเบียดโลกส่วนเราจนเขารู้สึกแบบเหงาจังเลยอะทั้งที่มี
แฟนอันเนี้ยก็ไม่โอเคนะคะทั้งหมดอยู่ที่การบริหารจัดการคน
วันเราก็อยากเจอคนค่ะไม่ได้อยากเจอแต่คอมบางวันฉัน
ก็อยากคุยกับตัวเองมากกว่าคุยกับคนอื่นใช้ชีวิตไปตาม
ธรรมชาติ วันนี้อยากใช้ชีวิตกับเธอ หรือวันนี้อยากอยู่
กับตัวเองแค่บอกกันและสื่อสารกันแจ้งกัน นี่คือการบอก
ถึงความเป็นตัวตนของกันและกันด้วยไม่ใช่แค่ฝั่งเรา
นะคะพี่อ้อยหมายถึงฝั่งเขาด้วยนะเราเรียนรู้กันไปเพื่อ
ต่างถามตัวเองหรือถามกันและกันว่าสรุปแล้วเมื่อฉัน
รักเธอและเป็นเวอร์ชันนี้เธอรักฉันและเป็นเวอร์ชันของ
เธอเรารักกันมากพอที่จะยอมรับความเป็นตัวตนของทั้ง
สองฝ่ายไหมรักกันในสิ่งที่เป็นไม่ใช่รักและแบบบังคับ
ให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากเห็นนะคะ ทุกความรักก็เป็น
แบบนี้แหละไม่ต้องปักธงหรือนั่งสะกดจิตตัวเองว่าฉัน
สมาธิอีกแบบแต่การดูซีรีส์กับเธอดูซีรีส์ด้วยกันก็ไม่
ได้แย่ไม่ใช่หรอนะคะแค่ตอนนี้แอนยังไม่เคยมีแฟนและ
นี่คือความรักครั้งแรกของน้องมั้งก็เลยทำให้น้องรู้สึก
ว่ามันจะเบียดบังความเป็นตัวตนของเราหรือเปล่าพี่อ้อยเคย
คุยกับน้องหมอเอิ้นพิยดาค่ะ น้องหมอเอิ้นเนี่ยเป็นจิตแพทย์นะแต่
เคยมาปรึกษาพี่อ้อยว่าเนี่ยกำลังจะแต่งงานหลายปีแล้ว
นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าจะแต่งงานแล้วอยู่ในบ้านอะเราจะมี
พื้นที่ของเราได้ไหมพื้นที่ที่บางทีเราอาจจะอยากนั่งคิด
อะไรคนเดียวคือเป็นคำถามที่ ถ้าจะตอบแบบใช้สัญชาตญาณ
ก็บอกว่าได้สิ แต่เข้าใจไหมว่าเวลาที่แต่งงานกันไปแล้ว
เวลาที่เราลำพังตัวเองถอยไปอยู่คนเดียวเราก็จะแอบรู้
สึกผิดว่าเอ๊ะเขาจะรู้สึกว่าเราไม่สนใจเขาหรือเปล่าเฮ้ยแต่
ยังอธิบายเอิ้นไปเลยว่า ที่สุดแล้วก็เป็นตัวเรานั่นแหละ
ขอแค่สื่อสารกันและพี่ก็อยากจะเอาคำตอบนั้นมาตอบน้อง
แอนอีกทีหนึ่งว่าที่สุดแล้วเราต้องบอกกัน บางวันเราก็อยาก
เดินไปซื้อของคนเดียวบางวันอยากดูหนังคนเดียวไม่ได้
แปลว่าไม่ได้รักเธอแต่แปลว่าวันนั้นอยากใช้ความคิดอะไร
อธิบายเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันแต่อันนั้นเนี่ยเขาจะพูด
เข้าถ้ำเขาใช้คำว่าเข้าถ้ำคือบางทีเขาอยากจะมีโลกส่วน
ตัวของเขาไม่ได้แปลว่าไม่ได้รักแฟนแต่หมายถึงว่าเขาอยากมี
ความสุขในการอยู่ในโลกของเขาคนเดียวมองไปไกลๆเห็นเธอ
ก็อุ่นใจแต่ยังเห็นเธอในบ้านนะแต่ไม่จำเป็นต้องนั่งติด
กันอยู่ตลอดเวลา การมีความรักที่ดีคือการบริหารจัดการระยะ
ห่างระหว่างกันอย่างพอดีอะค่ะนะคะเขาถึงบอกว่ามีความรักอยู่
ด้วยกันเหมือนเม่นอยู่ใกล้กันไปเดี๋ยวหนามก็ทิ่มกันเนาะห่างกัน
พอประมาณยังเห็นเธออยู่ในสายตาแต่ว่าก็มีพื้นที่ให้ฉัน
ได้หายใจหรือมีความสุขกับการอยู่คนเดียวบ้าง เห็นป่ะการ
ไหนล่ะเอาใจช่วยนะคะขอให้เป็นความรักที่ดีต่างคนต่างมี
โลกส่วนเราและมีโลกส่วนของฉันอย่างสมดุลที่สุดก็
และกันเดินหน้าต่อไปด้วยความรักและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน

และเจอกันใหม่ อี พี หน้าดูแลสุขภาพด้วย
สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ